มาดูสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้นะคะ

อยู่ที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยเฉพาะพื้นที่หมู่บ้านนาไม้ดักตอนนี้นะคะ
น้ำท่วมสูงทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายไปแล้ว
มากกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือน
รายงานสดเข้ามาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เชิญค่ะ
จุดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวียืนรายงานสดอยู่ในขณะนี้
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่กำลังประสบกับปัญหาน้ำท่วมขั้นวิกฤตค่ะเพราะว่าชาวบ้านทั้งหมดนะคะ
ยังไม่สามารถที่จะขนของออกมาจากบ้านเรือนได้ทันโดยว่าเขาบอกว่าปีนี้ไม่คาดว่าน้ำจะเข้ามาเร็วและท่วมสูงจากทุกปีที่ผ่านมาค่ะ
และขณะนี้เราอยู่กับผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านนะคะซึ่งวันนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ลงมาสำรวจความเสียหายในเบื้องต้นด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็รู้สึกว่า ปีนี้จะหนักกว่าที่ผ่านมาหลายหลายปีนะ แล้วก็ชาวบ้านก็เตรียมตัวไม่ทันด้วย
มาแบบกระทันหันนะ
ก็เนี่ยขนย้ายไปอยู่บนถนน
เนี่ยพอต่อขาขึ้นไป เราก็ทำการตัดไฟเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าปริมาณน้ำจะลดลงเมื่อไหร่ ครับ

และนี่ก็คือในส่วนของการเข้ามาสำรวจความเสียหายของผู้ใหญ่บ้านนะคะ
และนี่คือหนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเช่นกันค่ะขนย้ายเข้าของออกมาจากบ้านไม่ทันนะคะ

เมื่อคืนเป็นยังไงคะน้ำท่วมแล้วเราขนของออกทันไหม

เพราะว่าน้ำมันมาเร็วขึ้นไม่ตั้งตัวครับ
แล้วอย่างเช้าวันนี้เราขนอะไรได้บ้าง
ก้นได้แต่ตีนอนกับตัวตัดครับผม
จากนี้ไปเราจะคืนนี้เราจะไปนอนกันที่ไหนคะ

ไม่แน่ก็อาจจะไปตุ่มบ้านไปไม่ได้เพราะว่ากลัวน้ำจะมาปืมเลย

นี่คือบ้านใช่ไหมคะบ้านที่ได้รับความเสียหาย
จากนี้นะคะ พบว่า
ชาวบ้านนะคะที่อาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ได้ขนย้ายเข้าของออกมาจากบ้านได้ทันนะคะแต่
มีบางส่วนที่ขนย้ายเข้าของออกมาไว้บริเวณสาราพักริมทางปากทางเข้าหมู่บ้านนะคะ
โดยพวกเขาบอกว่าถ้าหากว่าปริมาณน้ำยังไม่ลดคืนนี้ก็ต้องอาศัยอยู่ที่สาราริมทาง
ริมทางถนนนี้เพื่อนอนค้างคืนที่นี่ไปก่อนนะคะเพื่อรอดูสถานการณ์ค่ะ
จากการสำรวจแล้วนะคะหมู่บ้านแห่งนี้ขนาดไปด้วยคลองทั้งสองฝั่งนะคะ
จึงทำให้มีปริมาณน้ำที่เข้ามาเร็วแล้วก็สูงกว่าทุกที่นะคะ
ทั้งนี้จากสถานการณ์ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนนะคะ
ทำให้หลายอำเภอในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้รับผลกระทบน้ำท่วมนะคะ
แล้วก็รวมถึงบริเวณถนนสายหลักก็มีน้ำปริ่มขึ้นมาบ้างแล้วค่ะ
ขนาดนี้นะคะยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาสำรวจความเสียหาย
มีเพียงผู้ใหญ่บ้านที่ลงเข้ามาแจ้งเตือนประชาชนให้อาศัยอยู่ในพื้นที่สูงในช่วงนี้
รวมถึงการตัดไฟเพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากไฟฟ้าลดวงจรลัดวงจรนะคะ
รวมถึงอุบัติเหตุจากการจมน้ำค่ะ
จากว่าลูกบ้านที่นี่ส่วนใหญ่นั้นเป็นเด็กและผู้สูงอายุค่ะ
ในส่วนของการระบายน้ำของที่นี่ค่อนข้างเป็นไปอย่างล่าช้า
หลังจากที่มีในทุนนะคะเอาดินเข้ามาถมลุกล้ำในพื้นที่สาธารณะทำให้ช่องทางการระบายน้ำเล็กลงค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศน้ำท่วมในพื้นที่หนองหงส์อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ